ประเด็นการเมืองที่น่าสนใจในวันนี้นะคะ มีความเคลื่อนไหวของพรรคพลังประชารัฐค่ะ
เพราะว่ากลุ่มสี่กุมารนำโดยนายอุตมะสาวนายน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอดีตหัวหน้าพรรค
แล้วก็นายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์อดีตเลขาธิการพรรคเนี่ยยก
ทำหน้าที่รัฐมนตรีจนกว่านายกจะมีการพิจารณาติดตามจากรายงานกันค่ะ
จนมาถึงวันนี้เนี่ยนะครับก็ จะกล่าวได้ว่าภารกิจของพวกเราทั้ง
สี่คนเนี่ยดังที่ผมได้เรียนไปเนี่ยก็ถือว่าได้บรรลุล่วงไปแล้ว
นะครับภารกิจทางการเมืองที่กล่าวมานะครับได้รู้เรื่องไปแล้ว
แล้วก็ประกอบกับ วันนี้พักพลังประชารัฐ นะครับ
ก็มีคณะผู้บริหารใหม่นะครับที่พร้อมที่จะนำพาพัก
เดินหน้าต่อไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเอ่อ
ก็คิดว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมที่พวกเรานะครับเอ่อ
จะ หยุดนะครับภารกิจทางด้านการเมืองในพรรคพลังประชารัฐ
กลุ่มพวกเรามีความคิดแบบนี้มีวิถีปฏิบัติแบบนี้
เราก็เลือกทางเดินในวิถีของเราตราบใดที่มีหน้าที่

ไม่ใช่เรื่องเหนือความคาดหมายหลังสี่รัฐมนตรีพักพลังประชารัฐ
เจ้าของฉายาสี่กุมารภายใต้สังกัดนายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์
รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจจูงมือกันยื่นใบลาออกจากสมาชิกพรรคเป็นที่เรียบร้อย
แต่ยืนยันยังไม่มีแนวคิดจัดตั้งพักการเมืองใหม่
ส่วนตำแหน่งคอรมอลในอนาคตจะเป็นอย่างไร
โยนให้เป็นการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรี
ส่วนนายกรัฐมนตรีก็ตอบคำถามเรื่องนี้
ระหว่างพบปากกับผู้บริหารและคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ในโอกาสเดินสายรับฟังมุมมองการขับเคลื่อนประเทศ
จากผู้บริหารสื่อ ยอมรับว่าภายในพรรคพลังประชารัฐ

เมื่อใครไม่พอใจก็ลาออกได้

ที่ต้องเคารพโคต้าของพักการเมือง
หากใครลาออกก็พร้อมมีคนทำหน้าที่แทน

ระบุได้รับหนังสือลาออกจากทั้งสี่คนแล้ว
เคารพการตัดสินใจไม่ขอตำหนิใคร
ส่วนกรณีที่ประชุมสภาผู้แทนรัศดรล่ม
หลังองค์ประชุมไม่ครบเมื่อวานนี้
นายพุทธิพงศ์ปุณกันในฐานะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐ
ชี้แจงว่าพลเอกประวิทย์เป็นห่วงเรื่องนี้
แต่ยังไม่ถึงขั้นไม่พอใจ
กำชับรองหัวหน้าพักที่ดูแลแต่ละภาคและวิบรัฐบาล
ต้องกลับไปหาวิธีดูแลสอสอให้รอบครอบกว่านี้

ความตั้งใจของบิ๊กตูที่หวังยื้อเวลาปรับคอรมอออกไป
หลังสภาผ่านร่างงบประมาณปี สองพัน
อาจจะเป็นต้องกลับมาทบทวนใหม่
เพราะรายชื่อสอสอส่วนใหญ่ที่ขาดประชุม

ที่ต้องการให้เขย่าเก้าอี้รัฐมนตรีใหม่ทันที
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน